รูปหล่อพญาคชศรีที่ตั้งอยู่หน้าสำนักงานนะครับ
ซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงกลาโหมหายไปเนี่ย
ตำรวจเขาไปตรวจสอบเจอกล้องวงจรปิดแล้วนะ
เจอชายต้องสงสัยแล้วครับกล้องวงจรปิดฮะ
ที่หน้าสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหม
ถนนแจ้งวัฒนะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนี่นี่นี่มาแล้ว
มอเตอร์ไซคันนี้ครับเป็นชายต้องสงสัย
ขี่มาคันเดียวนะในช่วงเวลาที่ก่อนรูปหล่อพญาโฆษศรี
ราชเสนีพิทักษ์เนี่ยจะหายไป นะครับขณะที่กล้องอีกมุมนะครับ
จับภาพผู้ชายมานั่งอยู่ริมถนนอย่างมีพิรุธแล้วก็เคลื่อนรถออกไปในเวลาไล่เลี่ยกัน
นี่แหละครับคุณผู้ชมมาดูกล้องอีกมุมจับภาพรถทั้งสองคัน
ขับตามมาประกบนะครับนี่ฮะขับคู่กันมาผ่านหน้าสถาบันไป
กระทั่งภายหลังเจ้าหน้าที่มารู้ว่าเอ้ารูปหล่อพญาโฆษศรี
หายไปตามที่เป็นข่าวครับต่อมาทีมข่าวลงพื้นที่นะครับ
ไปตรวจสอบความคืบหน้า คือบรรยากาศด้านหน้าวันนี้เงียบเหงา
หยุดราชการนะฮะหยุดยาวขณะเดียวกันนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบซุ้มที่ตั้งของพญาโฆษศรี
ราชเสนีพิทักษ์นะครับบริเวณทางเข้าพบว่า
ฐานที่ตั้งพญาโฆษศรีมีร่องรอยฐานที่ยึดติดกับตัวรูปหล่อน่ะนะครับ
ส่วนบริเวณรอบซุ้มไม่พบร่องรอยความผิดปกติอะไร
สำหรับรูปหล่อพญาโฆษศรีนี้นะครับเป็นเนื้อโลหะ
มีความสูงประมาณสิบนิ้วยาวแปดนิ้วตามปกติแล้วประดิษฐานอยู่หน้า
ด้านหน้าสำนักงานเนี่ยสององค์ล่าสุดตำรวจสภ.ปากเกร็ดนะครับ
ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็ไปตรวจสอบ
นะครับเป็นรูปภัณฑ์นะฮะรูปหล่อ
รูปภัณฑ์ของคนร้ายด้วยแล้วก็รูปหล่อของพญาราชโคชศรีด้วย
ซึ่งหัวหน้ารอปภของสถาบันระบุว่าตอนแรกที่รูปหล่อหายไปก็ไม่ได้เอะใจอะไร
เนื่องจากช่วงนี้มีการซ่อมแซมอาคารคิดว่าสงสัยมีคนมาเคลื่อนย้าย
แต่ที่ไหนได้ล่ะมันหาย ก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
พบผู้ต้องสงสัยคืออาจจะเตรียมการมานะครับ
เพราะว่ามีลงมือหนึ่งคนดูต้นทางหนึ่งคนนะครับ
หลังจากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์ตามกันไปไงฮะ
ไม่ไม่ใช่แยกแยกกันมา

แล้วตอนนี้ว่าที่วางมาเนี่ยตอนที่ลูกน้องผมตรวจนะนะ
ประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนสี่สิบลูกน้องผมตรวจ
ยังถ่ายรูปติดติดไอ้คนที่นั่งเป็นต้นทางอยู่

ก็ประมาณสักสามสิบนะสามสิบ การแต่งกายยังไงอะ มองดูแล้วก็น่าจะเป็น
คนลักษณะเหมือนกับต้องการเงินนะ อ๋อประมาณนั้นเหรอ
พลโทคงชีพตันตระวานิชนะครับ
โฆษกระทรวงกลาโหมท่านเชื่อว่าท่านมั่นใจนะฮะบอกว่า
ตำรวจจะสามารถตามตัวได้เนื่องจากมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เกิดเหตุค่อนข้างมากนะครับทั้งในอาคารนอกอาคาร
ส่วนสาเหตุที่คนร้ายลงมือเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องรอผลการสอบสวน
หลังจากจับตัวได้ก่อนนะครับแล้วก็ต้องตรวจสอบว่า
เป็นการกระทำของบุคคลในนะฮะหรือว่าคนนอกที่กระทำการนี้ครับ